ในการเลือกตั้งทุกครั้งทุกภาคการเมือง
ก็ต้องหาคนดีคนมีชื่อเสียงคนเด่นคนดัง
มาลงสมัครสอสอในนามของพักนะครับ
ในครั้งนี้ก็เช่นกันครับพักพลังท้องถิ่นไทย
ซึ่งความจริงเป็นพักที่จดทะเบียนไว้นานแล้วนะครับ

ได้มีชื่อของฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์
ดารานักร้องชื่อดังมาร่วมงานทางการเมืองกับพักด้วย
เพราะอะไรฟิล์มรัฐภูมิจึงหันเหหักเหจากวงการบันเทิง

ถือเป็นศิลปินหน้าเก่าที่ได้กลายมาเป็นนักการเมือง
หน้าใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์
หลังประกาศตัวเตรียมลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สังกัดพักพลังท้องถิ่นไทย
ก็ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า
ฟิล์มรัฐภูมิมีความสัมพันธ์อะไรกับ
นายชัชวานคงอุดมหรือชัดเตาปูนผู้ก่อตั้งพัก
ถึงได้ตัดสินใจเดินบนถนนการเมืองกับพักขนาดเล็กพักนี้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีหลายต่อหลายพักส่งเทียบเชิญ
จริงๆผมไม่เคยคิดเลยนะที่จะมาสนามการเมือง
แต่ผมมีผมมีแต่ความ น้อยใจอึดอัดอันนั้นเป็นอยู่แล้ว
ว่าบางนโยบายมันตลกสิ้นดีอะไรเงี้ย
แต่ว่าผมมองว่าโอเค
วันนี้ รัฐบาลภาครัฐเขาเปิดพอดี
แล้วผมเห็นกลุ่มฮีโร่เขาออกมากันพอดี
ผมก็เลยอยากจะเป็นแค่กำลังเล็กๆกำลังหนึ่ง
ที่มาช่วยให้กับคนเก่งเขาออกมาบริหารประเทศแค่นั้นเองครับ
ฟิล์มรัฐภูมิเล่าว่าเขาตัดสินใจร่วมงานกับพักพลังท้องถิ่นไทย
ตามคำชักชวนของนายชื่นชอบคงอุดม

ก็เพราะคุ้นเคยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เข้าวงการ
รวมถึงได้ออกอีเวนต์ตามงานต่างๆมาด้วยกัน
แต่พอได้ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
ก็ทำให้รู้ว่าหลายนโยบายที่ภาครัฐประกาศออกมา
ส่งผลกระทบไปยังเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน
บางครั้งรู้สึกอึดอัดและอยากแสดงออก

ทั้งประเทศก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับเขา

แล้วก็วิกฤตแล้วก็เบื่อแล้ว

ก็มีแต่กลุ่มนี้กลุ่มนี้อยู่แค่นี้

ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเลือกตั้ง มาสักพักแล้ว
ผมเชื่อว่าครั้งนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ

เมื่อเปิดฉากประกาศตัวลงสนามการเมืองอย่างเต็มตัว
ความหวังของฟิล์มก็คือการได้เป็นผู้สมัครสอสอเขต

แต่เสียงเพลงที่เคยสร้างความสุขให้กับผู้ฟัง
จะสามารถเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียง
ส่งชื่อเขาเข้าสู่สภาได้สำเร็จหรือไม่นั้น
อีกไม่นานทุกคนจะได้ทราบคำตอบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน